คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
โอมชรีพหุชระมาตากีนโมนมหา
โอมเพียง
เดี๋ยว เปิดมาเล่นของกันอีกแล้วเช่นเคยเลย ฮะ
ใช่ค่ะนิดนึงค่ะพี่ลันนิดนึงแต่คาถามันคุ้นไหมคะ
ไม่คุ้น เอา จริงๆ ไม่ ค่อยคุ้นใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งเคยฟังเสียงคาถาบทนี้เป็นครั้งแรกจากคุณน้องใบตองเนี่ยแหละค่ะ
นี่แหละค่ะคาถาบทนี้บางคนอาจจะเคยฟังอาจจะเคยท่อง
แต่บางคนเอ๊ะคาถาอะไรไม่เคยฟังไม่เคยท่อง
นี่คือคาถาบูชาพระแม่มาตากีหรือพระแม่พหุชระ
วันนี้อยากจะเอาใจเพศทางเลือกกันสักหน่อย
ก่อนอื่นเลยจะต้องกล่าวคำว่า

กลับมาพบกันอีกครั้งกับใบตองรัชตะวันในรายการ
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องอีกเช่นเคย ครับผม
แล้วก็พี่รันคนเดิมเหมือนเดิมนะจ๊ะ จ้า
จริงวันนี้ต้องบอกเลยว่าใบตองเอาเรื่องราวสายมูของเหล่าเพศทางเลือก มาฝากกัน ครับอา
บางคนบอกอุ๊ยมีด้วยเหรอแยกเพศด้วยเหรอเราเป็นเพศไหนจะต้องไหว้อะไรไง

แต่ว่าอยากจะมาเล่าเป็นเกล็ดความรู้เล็กน้อย
ก่อนอื่นเลยก็จะต้องพามาทำความรู้จักกับพระแม่มาตากีหรือพระแม่พหุชระ
บางคนเคยได้ยินชื่อค่ะบางคนไม่เคยได้ยินค่ะ
พระแม่พหุชระเป็นเทพเจ้าฮินดูที่ให้พรกับกลุ่มหลากหลายทางเพศในอินเดียนะคะ
รวมทั้งฮิชระ หรือในความหมายก็คือประเทศอินเดียเนี่ยเขาเรียก กลุ่มฮิชระอืม
ก็คือเหมือนกลุ่มหลากหลายทางเพศนั่นเอง
คือสังคมอินเดียต้องบอกแบบนี้ว่าเขายังไม่ได้มีการยอมรับ ความหลากหลายทางเพศ
และใช่เขาจะมีการผลักดันเขาจะมองว่าแตกแยกก็คือเหมือนผลักให้เป็นคนชายขอบของสังคม
อะค่ะ พระแม่พหุชระเนี่ยก็เปรียบเสมือนมารดาของฮิชระเหมือนเหมือนเป็นตัวมัมตัวแม่ตัวมารดาอย่างเงี้ย
จิตใจแล้วก็สร้างความมั่นคงในการดำเนินชีวิต
พรของพระแม่พหุชระคือฮิชระเนี่ยสามารถให้พร
แล้วก็สาบแช่งคนทั่วไปให้เป็นไปตามนั้นได้
ก็เลยทำให้ฮิชระมีพลังและอำนาจในการต่อรองในการมีตัวตนในสังคมฮินดู
ที่ยังไม่ยอมรับตัวตนของกลุ่มนี้ในสังคม
กล่าวง่ายก็คือกลุ่มฮิชระเนี่ยค่ะได้รับการเชิญมาอวยพรในวันเกิดทารก
หรือมาเต้นระบำเต้นรำเป็นการอำนวยอวยพรในงานแต่งงานอย่างนี้เลย

ซึ่งเขาจะนำโชคนำลาบนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ครอบครัวนั้นด้วยนะคะ
และสำหรับการสาบแช่งคนที่ดูถูกเหยียดหยามและทำร้ายพวกเขา
ให้เกิดความวิบัติอะไรต่างอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าทางอินเดียเองให้ความสำคัญแก่พระแม่พระหุชระเช่นเดียวกัน
สำหรับกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศ เขาก็จะมีการไปกราบไหว้สักการะอ๋ อ
หรือบางคนถึงขั้นว่ามีรูปเคารพเอาไว้ที่บ้านบูชาไว้ที่บ้านแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
สำหรับพระแม่พระหุชระนี่เป็นเทพเจ้าในศาสนาฮินดูนะคะ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะผู้หญิงก็บูชาได้ผู้ชายก็บูชาได้
ผู้หญิงที่ปรารถนาจะมีลูกอะค่ะตั้งครรภ์ หรือผู้ชายที่ไม่สามารถให้กำเนิดได้อะอามีน้องอา
ก็คือผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยากที่จะมีลูก เขาก็จะไปขอ ครับ
คือเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายว่าเป็นที่เคารพสักการะมากสำหรับคนที่จะไปขอเรื่องลูกนะฮะ
จริงแล้วชุมชนเพศทางเลือกที่รู้จักกันในกลุ่มฮิชระในภาษาฮินดี
พระแม่พหุชระเนี่ยแต่ดั้งเดิมเนี่ยเป็นเทวีประจำท้องถิ่น
ซึ่งต่อมาก็ถูกนำมารวมกับนิกายศักติ หรือว่านิกายที่เขาเรียกว่านับถือเทวสตรี
อันนี้ในศาสนาฮินดูนะแล้วก็ถือว่าเป็นภาคหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีค่ะ

ถูกต้องซึ่งเป็นชายาของพระศิวะนะคะ
อ่าเราอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว ใช่ครับรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหม
ลักษณะทางประติมานวิทยาก็คือรูปภัณฑ์สันธารอย่างนี้นะคะ
ก็จะมีลักษณะคล้ายกับเทวีในนิกายศักติทั่วไป

สี่ถึงแปดกร ในพระหัตถ์ถือตรีศูล ดาบ ศาสตราวุธอื่นๆคัมภีร์ ดอกบัวครับ อา ครับ อา
แล้วก็จะมีพระหัสที่ทำท่าประธานพร
แล้วก็มีภาษณะก็คือทรงขี่ไก่ตัวผู้
เป็นภาษณะอันเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์

ความเชื่อนะตาม พระแม่พหูชระเนี่ยเป็นมารดา
ผู้คุ้มครองผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศด้วย
อย่างเช่น เ กย์กระเทยทอมดี้ชายรักชายหญิงรักหญิง อ่า อ่า

พระแม่พหุชระหรือพระแม่ผู้อุปถัมภ์ความรัก
ที่ไม่เป็นไปตามคันลอง
ซึ่งมีตำนานการกำเนิดพระแม่พหุชระดังต่อไปนี้

เออ ดูแบบมีความน่าติดตาม

ตรงที่ว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องราวประวัติของพระแม่เท่าไหร่
ใช่ครับ อัน นี้แอบตกกระจายเลย นะว่านะคะอืม
ถ้าตามที่เมื่อกี้คุณน้องใบตองเล่ามาเนี่ย ค่ะ
ว่ามีอีกเป็นอีกปางหนึ่งของพระแม่อุมาเนี่ย อืม ใช

ริงๆในประเทศไทยอะนะเรา ก็จะคุ้นเคยหรือความคุ้นชินกับพระแม่ศรีอุมา เทวีอย่าง ค่ะ ใช
พอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บ เออเฮ้ย อ๋อ
พิ่งจะอ๋อ ว่าอ๋อจริงๆแล้วก็คืออีกหนึ่งปางของพระแม่อุมาซึ่งเออ
หลายคนทราบกันดีว่าพระแม่อุมาเองเนี่ยมีหลายปาง
ถ้าที่เราเคยได้ยินกันนะก็จะ มีอะ พระแม่ กาลีพระแม่ทุลคา อะไร ประมาณนี้ใช่ค่ะ พระแม่กา ลี ใช่ อะประมาณนี้
แต่ไม่มีใครทราบว่านี่แหละค่ะคืออีกหนึ่งปางของพระแม่อุมานะคะ
ต่อต่อ เลยต่อเลย จ้ะ เล่าให้ฟังแบบนี้พระ แม่อุมาเทวีได้ทรงทราบถึงความรักของมนุษย์
ว่าในโลกนี้ไม่ได้มีเพียงคู่รักที่เป็นชายและหญิงเท่านั้นไงคะ
แต่ว่ามีความรักที่หลากหลายทั้ง ในเพศเดียวกันและ กลุ่มผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่มีความหลากหลายทางเพศอย่างเงี้ยนะ อืม อืมครับ
มักจะถูกกีดกันออกจากสังคม
พระแม่อุมาเทวีจึงแบ่งภาคตัวเองลงมาเป็นพระเทวีพระองค์หนึ่งที่มีแปดพระกร
ก็คือบริวารเนี่ยจะเป็นเพศทางเลือกนะคะ เป็น อ่า ชายรักชาย แล้วก็หญิงรักหญิงอะไรอย่างเงี้ย ให้เกิดความหลากหลายเกิดขึ้น อา ครับอา โอเค อา
แล้วก็ให้ความอุปถัมภ์ ปกป้องคุ้มครองตลอดจน ครับ

ก็อีกตำนานหนึ่งเขาว่ากันว่าอย่างนี้
อีกตำนานหนึ่งเทวนิยมฮินดูเนี่ย
ก็มีเรื่องการผูกเรื่องให้เทวีท้องถิ่นอย่าง
พระแม่พระหุชระ สัมพันธ์กับนิกายศักติ
สัมพันธ์กับพระแม่อุมาที่เป็นเจ้าแม่ที่ยิ่งใหญ่ว่า
พระแม่พหุชระเกิดมาจาก น้ำตาของพระแม่อุมา
ที่ร้องไห้ออกมาเพราะความสงสารชีวิตของชาวฮิชระ
ที่เป็นแบบชนชั้นชายขอบของสังคมฮินดูที่ไม่ได้รับการยอมรับ
เช่นเดียวกับที่ฮิชระเนี่ยเป็น คนนอกวรรณะค่ะ คือถูก กีดกันผลักไสออกจากสังคม อืมอ่า โอเคอื
แล้วก็กราบไหว้บูชาเทวีที่มาจากหญิงวรรณะสูง
เพื่อให้ตัวเองมีตัวตนและมีสถานะทางสังคม
พระแม่สงสารก็เลยร้องไห้ออกมาน้ำตาของพระแม่ก็ก่อเกิดมาเป็นพระแม่พหุชระนั่นเอง

มีเหตุผล นะ เ พราะว่า อีกอย่างหนึ่งถ้าอย่างอินเดียเขาก็มีความแตกต่างในเรื่องเกี่ยวกับ แบ่งวรรณะนะเนาะใช่ ไหม อะ ค่ะวรรณะ ชนชั้นอะไร

พระแม่พหุชระถือกำเนิดในชนชั้นวรรณะสูงหรือวรรณจรัน
ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในรัฐราชสถานและคุชราช

ตะวันตกของทางอินเดียนั้นนะคะเขาว่ากันว่าครั้งหนึ่งโจรร้ายเข้ามาพยายามจะข่มขืนนาง
เพื่อไม่ให้ถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
นางก็คว้าดาบมาเฉือนเต้านมตัวเอง

ชดใช้บาปด้วยการแต่งตัวเป็นผู้หญิง
และเริ่มทำตัวเป็นผู้หญิง
ตำนานก็กล่าวว่านางเนี่ยจับได้ว่าสามีแอบเข้าไปในป่าเพื่อมีเพศสัมพันธ์แบบรักแบบร่วมเพศกัน
และด้วยความโกรธแค้นเสียใจนางจึงสาบสามี
และบังคับสามีแต่งเป็นผู้หญิงตลอดไป
มีหลากหลายความเชื่อตำนานเล่าขานกันมานะคะ

มีอีกตำนานหนึ่ง เล่าเอาไว้ว่ามีเจ้าชายผู้หนึ่ง
เกิดมาจากการที่กษัตริย์ผู้พ่อบวงสวงขอพรจากพระแม่พหุชระให้ได้บุตรได้ลูก
ครับ อืม อืม แต่เมื่อได้บุตรสมใจ เจ้าชายผู้นั้นที่เกิดมาเนี่ย
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ

พระแม่พหุชระก็เลยมาเข้าฝัน
และสั่งให้สักการะบูชาพระองค์สิ
และปฏิบัติตัวแบบผู้หญิง
เพื่อเป็นการรักษาบำบัด
ไม่ เช่นนั้นจะสาปให้ มีความเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปอีกเจ็ดชาติ อ๋ อ โอ้
หลากหลายตำนานความเชื่อที่อาจจะดูแตกต่างกันด้วยนะคะ
ไม่ได้สอดคล้องกันสักเท่าไหร่ตามตำนานแต่ละตำนาน อ่า
สำหรับพระแม่พหุชระเป็นส่วนหนึ่งของนิกายศักติ
พิชระเนี่ยนะคะมักบูชารูปอวัยวะเพศหญิง

ในฐานะศูนย์รวมพลังอันยิ่งใหญ่แห่งจักรวาล
วัดบาสุฮาระมาตะ
วัดของพระแม่พหุชระ ตั้งอยู่ในเมืองเบกจิจิ ครับ
ในเขตเมซานในรัฐคุชราชประเทศอินเดีย

อันนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราชหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามค่ะ
เขาบอกว่าวัดตกแต่งสวยงามด้วยการแกะสลักหิน

ก็จะเห็นได้ว่าตำนานของพระแม่พหุชระ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฮิชระโดยตรงบางตำนาน
แต่แสดงถึงว่าเป็นที่พึ่งทางใจ
แล้วก็ให้ความคุ้มครองผู้ที่มีความหลากหลาย ทางเพศ อื ม โอเค
อย่างเช่นบางคนบอกอาจจะผิดปกติทางพันธุกรรม
ก็มีนะ มีสองเพศตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือผู้ที่มีปัญหาแม้กระทั่งด้านเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
การคุ้มครองการกระทำทางเพศด้วย ก็มีเหมือนกัน อืม
แต่ว่าฮิชระเนี่ยนำตำนานและความเมตตาของพระแม่
มาสร้างความสอดคล้องในเรื่องของจิตใจค่ะ
นอกจากความผิดปกติที่เกิดขึ้นทางพันธุกรรม
หรืออะไรต่างแล้ว จากสภาพร่างกายแล้ว อ่า
ทางจิตใจอะสำคัญ ใช่ สำคัญสุด อ่า
ฮิชระในสังคมอินเดียก็ถือว่าตัวเองคือกลุ่มคนพิเศษ
ที่เชื่อกันว่ามีเทพเจ้าคุ้มครองปกปักรักษา
และมีสิ่งที่เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปด้วย
ฮิชระจะแสดงออกโดยการแต่งกายแบบหญิงอินเดีย
ก็คือจะห่มสารี และบูชาพระแม่พหุชระอย่างเคร่งครัด อ่า
วันละสามเวลาค่ะไหว้กันวันละสามครั้ง
เหมือนเป็นการขอพรให้ประธานพรให้ปกป้องดูแลตัวเอง
ไม่ให้ใครมาข่มเหงรังแก่

อันนี้ใบตองมีเพื่อนที่มีความหลากหลายทางเพศเยอะมาก
แล้วเราก็จะเห็นว่าหลายคนหันมากราบไหว้เทวีที่แสดงตนเป็นสาวกมากขึ้น
คือหลายคนหันมาไหว้ทางฮินดูเพิ่มมากขึ้น
หันมาบูชาอย่างง่ายเลยนะ

เพื่อนเนี่ยจะบูชาองค์พระแม่อุมาเทวีกันเยอะมาก เยอะมากขึ้น

กระแสศังคมริยมความนิยมของทางสังคมตอนนี้เปลี่ยนไปติดตามกลายและเวลา
ต้องยอมรับว่าพื้นที่ทางสังคมมันมีมิติหลากหลายมิติ

ไปพร้อมกับเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศอะค่ะ
บางทีถ้าพูดถึงทางอินเดียเอง
ความเชื่อเดิมอาจจะไม่ได้ต้อนรับขับสู้สักเท่าไหร่

แต่ว่าเมืองไทยของเราก็มีความเปิดกว้างมากขึ้น
แต่อย่างที่บอกว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้บูชาพระแม่พระหุชระ
เพราะว่าเมืองไทยอาจจะยังไม่มีรูปเคารพของท่าน
ตามศาลหรือว่าตามวัด ต่าง

ใช่ค่ะยังไงก็ตามการแสวงหาพื้นที่และตัวตน
อาจจะไม่ก่อให้เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตในเชิงโครงสร้างนะ

พิชระพยายามอ้างเรื่องความเชื่อทางศาสนา
แล้วก็อ้างคัมภีร์ตำนานเพื่อทำให้สังคมยอมรับ
แต่ว่าก็ต้องต้องบอกว่า เป็นได้แค่การยกขึ้นมาเพื่ออยากจะให้สังคมยอมรับ
เป็นได้แค่แขกรับเชิญในงานแต่งและงานแรกเกิด
ก็คืออย่างที่บอกมีการไปเต้นระบำในงานแต่งงานหรือว่าการให้กำเนิดด้วย
กระทั่งหันมาเปลี่ยนยุทธศาสตร์การเคลื่อนไหว
มีการอ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนในปลายศตวรรษที่ยี่สิบค่ะ
จนมีการได้รับการยอมรับทางกฎหมายให้เป็นพลเมืองของอินเดีย
สามารถมีบัตรประชาชนมีสิทธิการศึกษา
สามารถลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ
และในปี สองพันสิบสี่ ก็ได้รับการยอมรับให้สมัครรับเลือกตั้งได้ อืม อ๋อ

อย่างที่เราเห็นกันว่ากลุ่มความหลากหลายทางเพศจำนวนหนึ่งในประเทศไทย
ก็ได้รับการยอมรับมีพื้นที่มากขึ้นใช่ไหมคะ
อย่างที่เราเห็นกันชัดเจนเวลามีงานที่วัดแขกอะค่ะ

ใช่ขบวนแห่เทวีในงานนวราตรีวัดแขกศรีลม
มาร่วมขบวนแห่แล้วก็บูชาพระแม่กันเยอะมาก
เหมือนเป็นการมาเคารพในระดับปัจเจกเนอะ
แล้วก็ในนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัวนะคะ
แต่ละซุ้มสำนักทรงในงานเนี่ยต้องมีการแข่งขัน
เหมือนเป็นการแบบไฟ่กันอะ
Battle Battle Battle กันแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
แสดงเขาเรียกว่าแบบกฤษดาพินิหารอะ
เพื่อให้คนมากราบไหว้อะไรอย่างนี้
ก็จะมีขบวนแห่เทวีจากวัด
เคลื่อนผ่านแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
ไปก็จะเห็นว่าแต่ละคนก็จัดเต็มมาก
เพื่ออยากจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของในงานนี้นะคะ

ก็อาจจะทยอยเดินทางกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในเมืองไทยของเรา
ค่อนข้างจะเปิดกว้างมากแล้วในยุคสมัยนี้
แต่ทางอินเดียเองก็อาจจะยังหลงเหลือ
เรื่องของความไม่เท่าเทียมกันอยู่บ้าง
เอาละค่ะผ่านไปแล้วนะคะ

ก็เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยไปไหว้พระแม่อุมา
หรือบางคนอาจจะรู้จักพระแม่พระหุชระอยู่แล้ว
หรือเคยไปกราบไหว้ทางอินเดียไหมอะไรอย่างนี้
ก็เล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาได้ใช่ครับ
โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ
ทั้งเรื่องของพระแม่อุมาเทวีแล้วก็พระแม่พระหุชรา
ใช่ไหมคะหลายคนมีโอกาสเคยไปอยู่แล้วสักการะบูชา
หรือรู้จักพระแม่อุมาเทวีกันอยู่แล้ว
หรือบางคนที่เคยมีความคิดเห็นส่วนตัว
หรือเคยสักการะบูชากลับไหว้พระแม่พระหูชระ
ลองคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกใหม่
แล้วก็น่าสนใจมากนะคะสำหรับพระแม่พาตากี

หรือเราหลายๆคนเนี่ยไปกันก็คือ วัดแขกที่สีลมนั่นแหละ ค่ะ ใช่อ่า อ่า วัดแขกที่สีลม
จริงๆที่เมืองไทยใน เมืองไทยโดยเฉพาะ อืม
ถ้าในกรุงเทพเนาะที่เราอยู่นอกจากวัดแขกแล้วค่ะ

มีอยู่ สองถึงสาม ที่

ก็จะมีอ่าโบสถ์เทพมนเทียน
วัดเทพมนเทียน วัดเทพมนเทียนตรงเสาชิงช้า

พระกฤษณะพระแม่ศรีอุมาเทวี พระนารายณ์

แล้วก็ อีกวัดหนึ่งอันนี้เพิ่งไปมาเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ค่ะ อืม
พระวิษณุตรงบริเวณแถวถนนยานาวา อ๋อ

ก็จะมีก็จะคล้ายๆกับโบสถ์เทพมนเทียนนี้

ไปได้ ตามแต่จิตศรัทธาว่ากันแบบนี้แล้วกันนะคะ ไปได้หมด
หรือว่าใครอยากจะได้บูชาที่บ้าน

อาจจะแค่ท่องคาถาบูชา

สำหรับคาถาบูชาพระแม่พระหุชระ

มชรีพหุชระ มาตากี นะโม นะมะหา

สายมูที่แบบจัดเต็มครบ

ครบทุกหมวดหมู่ทั้งความหลากหลายทางเพศ
ในสังคมทั้งผู้ชายผู้หญิงได้
ได้หมดเลยค่ะตอนนี้เราไม่ได้แบ่งแยกเลยว่า
แต่ว่าอยากจะมาเล่าสู่กันฟังถึงเกล็ดความรู้ที่เกิดขึ้น
ทั้งในอดีตของทางฮินดูทางประเทศอินเดียเอง
กับความเชื่อที่สืบทอดกันมานะคะ
น่าจะถูกอกถูกใจสายมูกันบ้างแหละสำหรับวันนี้
ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังมาจนถึงช่วงท้าย
และใบตองขออวยพรให้ทุกคนสมหวัง
กับพรทุกประการที่ขอกันด้วย

ขอให้ทุกๆคนรักรายการนี้ไปนานๆ
ขอให้คนฟังเยอะขอให้กดติดตามกันเยอะด้วย
ขอให้ยอดวิวเยอะด้วย

สาธุนะคะและที่สำคัญนะพี่ลัน

สามารถติดตามรายการมูแต่รู้ได้ทาง

เพื่อคุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ด
ที่เราพร้อมเสิร์ฟและนำเสนอให้ได้ฟังกันแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะไปมูกันให้รู้
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่อง

สวัสดีครับ